ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
โค้งสุดท้ายแล้วจริงตอนนี้ก็คึกคักสำหรับการปราศัยหาเสียงของแต่ละพักการเมืองนะคะ
วันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไม่ได้หาเสียงค่ะตรวจราชการค่ะ

ใช่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะที่สวนลุมพินีค่ะ
ก็มีประชาชนอวยพรกันเยอะนะคะว่าอยากจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
แต่พอเจอคำถามของนักข่าวนี่แหละค่ะ
ทำให้ท่านนายกอารมณ์ขึ้นเลยนะคะคือนักข่าวถามหลายอย่าง

ถ้าแพ้เลือกตั้งจะทำยังไงแล้วคือไล่ถามอะ
ไล่ถามตลอด ทางอะ เดี๋ยวลองฟังดู ถามไม่เลิก ขึ้นเวทีอะครับ ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ เปิดเปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิดเปิด มั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ พอแค่นี้พี่รถอยู่นี่รถ ไม่ไม่เข้ามาแล้วนะฮะ ใครนะ
ผลเลือกตั้งจะเป็นของขวัญวันเกิดไหมครับท่าน

ถามผม อืมนี่ไง

แล้วก็มีหยอดคำหวาน

ก็ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของในโลกออนไลน์นะคะ
ที่บอกว่ามีเอกสารเป็นเอกสารลับของทางกองทัพ

อยากจะให้ทหารเนี่ยสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ย
เอกสารลักษณะแบบนี้ก็ถูกเผยแพร่

แต่ว่าเรื่องนี้ทางกองทัพทางกระทรวงกลาโหมเขาก็ตรวจสอบนะคะ
กระทรวงกลาโหมยืนยันว่าเอกสารดังกล่าวที่ถูกเผยแพร่ผ่านทางเพจ ซี เอส ไอ

รายงานให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรับทราบแล้ว
ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นความพยายามของกลุ่มเดิม
ที่พยายามจะโจมตีกองทัพ
ซึ่งประชาชนจะพิจารณาได้เองถึงความน่าเชื่อถือ
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบกก็บอกว่า
ไม่ใช่เอกสารจริงของทางราชการค่ะ
มีหลายจุดในภาพของเอกสารเนี่ย
มันไม่เป็นตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ

ไม่เป็นไปตามรูปแบบข้อกำหนดของหนังสือราชการ

สั่งการให้หน่วยงานที่ได้รับผลกระ
ทบแจ้งความดำเนินคดีกับเพจนี้แล้ว
เพราะการดัดแปลงบิดเบือนทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ

อีกหนึ่งหน่วยงานที่เขาเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน

พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
กรกตเองก็มาตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงกรณีนี้เหมือนกัน
ถึงแม้จะไม่มีคนร้องมานะคะเข้าใจว่าทางกองทัพบกคงตรวจสอบอยู่ด้วย
ก็ระบุบอกว่าข้าราชการต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ
ส่วนนางสาววัฒนยาวงโอภาษีหรือว่ามาดามเดียนะคะ
สมัครสอบบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐก็บอกว่า
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเอกสารนี้ตกลงแล้วจริงหรือไม่จริง
แต่ทุกวันนี้พักทำงานเต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้นยืนยันเลยว่า
ทหารไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพรรค
อีกหนึ่งเรื่องเป็นประเด็นร้อนที่วันนี้คุยกันไม่จบไม่สิ้นผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็โลกออนไลน์เหมือนกันก็คือ
กรณีที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งเผยแพร่คลิปเสียงที่พูดจาไปในเชิงว่า
น่าจะเป็นการสนทนาระหว่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กับ
ก็มีการออกมายืนยันจากนางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่นะคะว่า

ตอนนี้ทางอนาคตใหม่เองก็ยังไม่ได้คิดจะแจ้งความดำเนินคดีก็
ท่าทีของสถานีโทรทัศน์ก่อนว่าจะดำเนินการยังไงนะคะ
แต่ว่าทางสถานีโทรทัศน์เองก็มีการออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
ว่าถ้าเกิดว่ายังพูดจาโจมตีเขาเนี่ย
เขาก็อาจจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเหมือนกัน
ไปดูพักเพื่อไทยกันหน่อยค่ะ มีการออกแถลงการมานะคะ
เรียกร้องให้คอสชหยุดคุกคาม

ให้ทหารเข้าตรวจค้นบ้านพักของสมาชิกสภาจังหวัด
และหัวคะแนนของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยในบางจังหวัด

คือเขาบอกว่าทำเหมือนมาจับกลุ่มอาทยากรเลย
ถ้าจะมีการกระทำผิดก็น่าจะเป็นตำรวจหรือเปล่า
ที่มีอำนาจหน้าที่ในการกระทำแบบนี้โดยตรงไม่ใช่ทหาร
พรรคเพื่อไทยเลยอยากแถลงการขอเรียกร้องกกตให้ความสำคัญและพิจารณา
หยุดยั้งการกระทำลักษณะนี้ด้วย
ทีนี้พอพูดถึงกรกตเนี่ยค่ะมีตัวแทนกลุ่มประชาชนอยากเลือกตั้ง
นายเอกชัยหงกังวานเขาบอกว่าอยากจะมอบของให้กรกต.
เป็นของวิเศษห้าอย่าง ประกอบไปด้วย บั้งติดบาทพิเศษ
ซึ่งพยายามจะสื่อว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแต่ใช้กฎหมายพิเศษได้
ปลอกแขนนาฬิกา พูดให้คล้อยตามได้
ชุดเกราะโต๊ะจีนศักดิ์สิทธิ์ โล่ที่มีใบหน้าคล้ายพลเอกประยุทธ์
และค้อนสั่งยุบพักได้นี่ ก็เป็นการเชิงเสียดสี
นะคะ จิกกัดแบบเจ็บคันนิดนึง
ก็บอกว่าเหตุผลก็คือกลัวว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
ท่ามกลางกระแสการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกรกตในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดที่ประชุมกรกตก็มีมติเอกฉันนะคะ
เห็นว่าการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมือง
ถือว่าชอบด้วยกฎหมายแล้วก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูลด้วยนะคะ
เอาเป็นว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันก็แล้วกันนะคะ
ก็เลือกในสิ่งที่ใช่เลือกในสิ่งที่ชอบก็แล้วกัน

ค่ะ ดูไทยรัฐทีวีของเราได้ตั้งแต่เช้าต่อเนื่องนะคะ
จนถึงดึกเลยนะคะรายงานผลการเลือกตั้งค่ะ